เหตุการณ์นี้ที่มุกดาหารนะคะมีวัยรุ่นชายค่ะ
รุมทำร้ายชายชาวต่างชาติตำรวจบอกว่าได้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
เรียกตัวมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วส่วนคนเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะนี่นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
กลุ่มวัยรุ่นผู้ชายไปรุมทำร้ายชายชาวต่างชาติ
ล้มไปกองกับพื้นเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปตามภาพนะ
พอทำร้ายเขาเสร็จเนี่ยค่ะนี่นี่กำลังจะทำร้ายแล้ว
นี่ค่ะไปรุมเขา จนเขากองไปกับพื้นนะคะ
พอชายชาวต่างชาติลงไปกองกับพื้นแล้วเนี่ยนะก็ขับรถเก๋งหลบหนีกันไป
นี่ก็มีคนมาพยายามช่วยห้ามนะฮะ ใช่ค่ะมุมที่โดนทำร้ายฝั่งขวามันอาจจะเห็นไม่ไม่ตลอดเวลานะคะ
นี่แต่ตอนนี้เห็นชัดแล้ว นี่ยังลากเข้ามาอีกเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้นะคะแฟนของผู้เสียหายและพลเมืองดีนำคลิปมาร้องสื่อ
ว่าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะ ผู้ชายประมาณสองสามคนไปรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียว
มีคนพยายามจะไปห้ามนี่ค่ะแต่สุดท้ายคนที่ก่อเหตุก็ขึ้นรถแล้วขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่าห้ากุมภาพันธ์นะคะ
ริมถนนมุกดาหารดอนตานอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โอ้คลิปนี้ชัดเลยนะฮะว่าใครเป็นใครเนี่ย
เห็นเลยเห็นหน้าค่าตาเห็นพฤติกรรมการก่อเหตุ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงค่ะ
คนเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกับแฟนสาวชาวไทยแถวนั้นมีสถานบันเทิงอยู่นะคะ
แต่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็เลยถูกทำร้ายตามที่เห็นในคลิป
คนแถวนั้นบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ทีมข่าวก็เลยถามไปที่แฟนสาวของคนเจ็บนะคะซึ่งเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าวันเกิดเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงกับแฟนนุ่มซึ่งเป็นชาวฮ่องกง
ก็ไปสร้างบ้านพักอยู่ที่มุกดาหารกันมีเพื่อนผู้หญิงมาเที่ยวด้วยอีกคนนึงนะคะ
แฟนนุ่มของเธอในสถานบันเทิงหรือเปล่าระหว่างจะกลับอยู่แล้วอะค่ะ
เดินออกมาข้างนอกมาถึงจุดเกิดเหตุตามคลิปภาพนะคะ
ก็โดนรุมทำร้ายเลยนี่คืออาการของคนเจ็บนะคะ
นี่ค่ะหลังเกิดเหตุแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ที่สพเมืองมุกดาหารนะคะตำรวจก็เรียกตัวคนก่อเหตุมาพบมาสอบปากคำเรียบร้อย
ค่ะนี่ค่ะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแฟนสาวให้ข้อมูลว่าดีขึ้นแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะไปพบตำรวจเพื่อติดตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อค่ะ
โหดจริงจริง นะคะ คุณผู้ชมคะวัน